เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ทำให้คุณรวย

ใช่ คุณผู้ชมมันใกล้แล้วจริงๆฮะสำหรับการออกฉลากกินแบ่งรัฐบาลงวดนี้นะฮะ
สำหรับวันนี้จะมีใครที่แบบว่ามาแนะนำตัวเลขน่ารัก
เขาบอกว่าจะมีเลขเด็ดเลขมงคลมาจากคนดังอะไรอย่างนี้
ขอให้คุณเกาะติดหน้าจอบันเทิงไทยรัฐเพราะเรามาทุกงวด
ริงฮะมาคนแรกก่อนเลย
บ้านนี้พี่หม่ำจกมกกับพี่มดภรรยาของเขา
ก็ไม่รู้ว่าเหงาหรือยังไงก็มาคุยกันเอง
คุยกันเสร็จไม่ได้คุยสองคนนะจ๊ะ
มีน้องจิ้งจกเนี่ยโผล่มาแบบนี้

คลิปตัวเองที่ตั้งที่นั่งอยู่ที่โต๊ะ แบบนี้กินก

เจ้าจิ้งจกเนี่ยโผล่ขึ้นมาเลียขวดน้ำที่วางอยู่บนโต๊ะ
ก่า ตอนนี้เนี่ยคุยกับจิ้งจกแล้ว
รอบเนี้ยรอบหน้าไม่รู้จะคุยกับอะไรแต่ ไฮไลท์มันไม่ได้อยู่ตรงนี้ เออ
ไฮไลท์มันอยู่ตรงไหนคะคุณ ตัวใหม่มาทีนี้แต่ ก่อนคุยกับ ตะพอง นี่คุย กับจิ้งจกละ อยู่ตรงนี้ ฮะเพราะว่ามันมี ชาวเน็ตเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์แบบนี้ฮะ

ศูนย์เจ็ดสอง ต้องใส่เต็มแล้วแม่ เจ็ดหนึ่ง

ตัวเลขที่คุณพูดหมายถึงอะไรอันนี้เขาตีกันแบบนี้คุณผู้ชม
จกเนี่ยมันเท่ากับเจ็ด จก อ๋อ จกนี้นะ

มาหนึ่งตัวก็หนึ่งหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
ก็เป็นการตีเลขคุณผู้ชม ก็ลอง ตีดูฉันไม่สามารถ

มาต่อกันที่นายห้างประจักษ์ชัยกันบ้าง
เมื่อวานนี้ก็โพสต์ภาพกับคู่รักต่างวัย
ที่กำลังเป็นกระแสอยู่เลยนั่นก็คือพี่พรกับน้องเวฟนะฮะ
ซึ่งในภาพเนี่ยก็มีพี่พรน้องเวฟแล้วก็แม่ย่าเออแม่กับย่าของน้องเวฟด้วยนะ ฮะ ค่ะ
ต้องบอกว่าพี่ประจักษ์ชัยเนี่ยเขาจับสองคนนี้มาเซ็นสัญญาเป็นศิลปินในสัง
จามันมีกระแสที่ประจักรชัยก็คว้าหมับมาเป็นศิลปินใน

เขาบอกว่าต้องเอาปากกามาวงที่ตรงนี้

เขาบอกว่าจริงๆที่พี่ประจักษ์ชัยเนี่ยเขาโพสต์ไว้แบบนี้ในรูป
เขาใบ้ถึงอายุไล่มาเลยคุณแม่เนี่ยสามสิบแปด คุณย่าเนี่ย อืม
ลูกสะพ้ายก็คือพี่พรเนี่ยห้าสิบแปดส่วนลูกชายน้องเวฟ
เนี่ยสิบแปดเออเอาละงวดนี้หลายคนบอกวิ่งแปดกันมันเลย
เห็นแบบนี้ไปก่อนแล้วนะ ไปวิ่ง ไปวิ่งที่แผงเลยนะฮะ ไปที่แผง
เขาบอกว่าต้องตามเข้าไปส่องกันหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวนี้ในคอมเมนต์
มีแฟนๆเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันมากมายเลย
อย่างน้องใบปอรัตยาลูกทุ่งของเราเนี่ยก็บอกว่า ต้องตามแปดนะ ค่ะ
ส่วนคนอื่นก็บอกว่า แปดแปดแปดเก้า ต้องมาและต้องตามให้หนักนะฮะ
เอาเป็นว่างวดนี้จดกันให้เต็มที่แล้วกันคุณผู้ชมนะ บ้าน
บ้านในห้างประจักรชัยเลขแปดบ้านพี่หม่ำเลข
โอ้โห ตามกันไม่ไหวไม่ไหวคุณผู้ชม อย่า ลืมนะ โอ้ จ้ะ
เป็นความเชื่อนะคะคุณผู้ชมการเสี่ยงโชคเนี่ย

เพราะฉะนั้นระมัดระวังด้วยนะคะใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะ